ก็จะเป็นวันที่ผมใช้คำว่าประกาศ
กระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า
หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นโรคติดต่ออันตรายลำดับที่

หากฝ่าฝืนนะครับจะมีความผิด โดยปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากเรียนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและที่สำคัญก็คือเจ้าของสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าของสถานที่ประกอบการนะครับรวมถึงโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆนะครับหาก นะครับในสถานที่นั้นนะครับ มี
สงสัย นะครับให้ช่วยรีบกันแจ้ง นะครับทางด้านนี้เพื่อที่จะ ได้ไปดำเนินการในเรื่องของการควบคุมและป้องกันโรคเนี่ยอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับของผู้ป่วยอาการหนักสองรายนะครับ ที่ได้มีการรายงานต่อเนื่อง ขณะนี้นะครับมีเสียชีวิตหนึ่งราย เป็นชายไทยอายุสามสิบห้าปี ผู้ป่วยรายนี้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกนะครับ ต่อมามี
โควิด สิบเก้า ร่วมด้วย จึงถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลเอกชนเพื่อมารักษาที่สถาบันบำราศนราดูร ซึ่งได้ทำการรักษา จนตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ผู้ป่วยรายนี้นะครับหลังจากรักษาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน ด้วยสภาพของปอด
หัวใจและอวัยวะภายในทำงานหนัก ส่งผลให้อวัยวะภายในหลายระบบเนี่ยล้มเหลว ซึ่งภาษาทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า multi organ failure จึงเสียชีวิตในที่สุดนะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจาก ตรวจไม่พบเชื้อแล้วตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดังนั้นสาเหตุแห่งการเสียชีวิต จะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หรือไม่ จะมีการนำเข้า

เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว เพราะฉะนั้นรายนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด สำหรับรายละเอียดนะครับทางด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอโสภณก็คงจะได้ให้เพิ่มเติมต่อไป ดังนั้นนะครับโดยสรุปในขณะนี้มีผู้ป่วยยืนยันที่รักษาหายกลับบ้านแล้ว นะครับเพิ่มขึ้นสองราย รวมทั้งหมดนะครับก็เป็นการมีผู้ป่วย
ยืนยันที่รักษาหายแล้วเนี่ยทั้งสิ้นสามสิบราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายรวมยอดผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบสองราย